คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ประทึก
แต่ปรากฏว่าไปเจอเรือประมงลำใหญ่คุณ

คุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมจังหวะที่แบบเบนหัวเรือแล้วก็พุ่งมา
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องหนีอะดิฉันว่า
ตกใจสิฮะและยิ่งเราเป็นนักท่องเที่ยวบนเรือลำนี้

ใช่ แล้วนี่คือเขาเอาคลิปมาลงนะในเพจ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return part ห้าจุดสอง เนี่ย
แคปชั่นเอาไว้บอกว่าชีวิตกลางแจ้ง
เรือประมงล้อมเรือตกปลาค่อยพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้เหรอ

บอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เรือประมงอวนเนี่ย
เจตนาชนเรือเล็กลอยตกปลาอยู่
ถ้าเกิดว่าเรือเสียหรือว่าติดเครื่องไม่ทันเนี่ย

ใช่ ค่ะ เออ โอ้โหคุณ หรอคุณว่ามองไม่เห็นเหรอเรือมันก็ไม่ใช่ลำเล็กๆไงใช่ค่ะนี่คือที่ทะเลระยองนะ จังหวะ นี้มาเร็วเลยนะฮะหรือ คนขับเขาไม่เห็น มันต้องเห็นต้องเห็น
คนมาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์เยอะ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกแหละบอกอ้าวทะเลไม่ใช่ของใครนะทุกคนก็มีสิทธิ์หาปลาไหม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรือตกปลาตกได้วันละกี่ตัวเองสี่ห้าตัว
แต่พอมาล้อมอวนแบบนี้ครั้งหนึ่งมันได้แบบ สี่ร้อยห้าร้อย โลอะ

บางคนบอกไปแจ้งกรมประมงเลยได้ไหม
ไปแจ้งความได้ไหมอันนี้คือเจตนาเหมือนกับจะพุ่งหาเลย
แต่บางส่วนก็อาจจะเห็นต่างนะ
บอกว่าเรือวางอวนเป็นวงกลมเนี่ยจะต้องเร่งความเร็ว
เพื่อปิดรวบอวนให้เร็วที่สุด
งั้นเขาจะเก็บอวนเหนื่อยฟรีไม่ได้ปลาไง
ไปขวางทางทำประมงเขาหรือเปล่า

แล้วไปคุยกันหลังจากที่เขาทำงานเสร็จหรือเปล่า
อันนี้คือก็เป็นความเห็นชาวเน็ตเนี่ยนะคะ
มีคนนึงนะที่มาคอมเมนต์เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เป็นเรือที่วางอวนนั่นแหละ
มาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ว่าใครที่ไม่ได้อยู่เหตุการณ์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อย่าพูดเยอะนะ
เรือวางอวนเฝ้ามาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วคนตกปลาในคลิปน่ะมาจากไหนไม่รู้
มาลอยลำตกปลาตรงที่เรือใหญ่เขาล้อมอยู่

เออคือถ้าเกิดว่ารู้ว่าเรือจะล้อมทำไมไม่วิ่งหลบ
เออแล้วเขาก็แบบเหมือนกับก็เดือดเหมือนกันนะคะ
เหมือนเรือนักท่องเที่ยวไปขวางเรืออวนเขาเหมือนกัน

เออแต่คุณพอโพสต์นี้มีคนมาโพสต์ใช่ไหมทัวร์ก็ลงค่ะ

โพสต์แบบนี้ ระวังนะระวังเดี๋ยวจะไม่มีที่ ยืนเรียบร้อยกลางกู
โอ้โหเรื่องนี้เอาจริงอ่านคอมเมนต์ไปส่องดู
ไม่รู้มีการไปแจ้งความหรือเปล่านะฮะ
แจ้งความมันก็เป็นคดีนะก็ต้องสอบกันต่อนะครับ